รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

แล้วก็ไปเปิดหมวกที่เวทีอีกหนึ่ง
คนที่ให้ส่วนใหญ่เป็นคนประเทศอะไร
ประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนแล้วก็ประเทศภาษาอังกฤษ

มารุโกจังพร้อมจะทำทุกอย่างให้พี่ป๊อปอายหายไหม?

สู้ไม่สู้

ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย

และก็แน่นอนที่สุดยังคงเป็นเรื่องของความสนุกสนานและก็ความน่ารักของเหล่าบรรดานักสู้ตัวน้อยนะครับ
ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วค่ะแต่ว่าคุณภาพแหมคับอกคับใจคับจอจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นเงินรางวัลเราก็ไม่สามารถเล็กได้เลยค่ะ
ร้องได้ครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
แจกกันทั้งสองวันเลยนะครับหนึ่งล้านบาทร้องครบรับไปเลย
แล้วก็กลับมาคราวนี้คุณผู้ชมก็คงแน่นอนที่สุดนะครับ
หลายท่านนะครับที่ดูจากคราวที่แล้วก็คงจะตั้งใจรอคอยนะครับ
อยากจะพบกับความน่ารักของผู้แข่งขันของเรา
ครอบครัวครอบครัวชื่อการ์ตูนนี่
เป็นน้องวัยสดใสนะที่ครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร

ตั้งใจมาบนเวทีของเราเพื่ออยากจะหาเงินไปรักษาขาของพี่ชาย
จะได้เดินได้เต็มทั้งสองขา
และสามารถเล่นกีฬาได้เหมือนเด็กผู้ชายคนอื่น

หนูชื่อน้องมารุโกะจังอายุห้าขวบค่ะ
หนูเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับสอง
โรงเรียนวัดนางนองกรุงเทพค่ะ
ครอบครัวหนูมีเจ็ดคนค่ะ

มีพี่เอลซ่าแล้วก็มีพี่ป๊อปอาย
ก็มีย่าแล้วก็มีน้าอีกคนนึงค่ะ

แม่เป็นคุณครูสอนเด็กนักเรียนค่ะ
ชื่อปุ๋ยค่ะ เป็นแม่ของน้องมารุโกะจังค่ะ
แม่มีลูกทั้งหมดสามคน
มีป๊อปอายมีเอลซ่าแล้วก็มีมารุโกะจังค่ะ

มันเหมือนกับ มีปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อลูกให้เป็นตัวการ์ตูนทั้งหมดเลยค่ะ
มารุโกะจังเหมือนการ์ตูนมารุโกะเลยค่ะ
เขาจะเป็นเด็กที่ซนๆดื้อๆนิดๆโก๊ะ
น่ารักปากหวานเอาใจเก่งคุยเก่ง

แม่จ๋าเอาน้ำมาให้จะคอยดูแล
พ่อทำงานปรายศนีย์ค่ะ
พ่อหนูไปทำงานตอนกลางคืนค่ะ
ผมทำงานไปรษณีย์ครับการคัดแยกงานคัดแยกจดหมายไงครับ
ตอนเช้าได้มีเวลาส่งลูกรับลูก

มารุโกะจังเป็นคนสนุกสนานขี้เล่นครับ
แล้วก็เอาใจเก่งอ้อนพ่ออะไรตลอดครับ
สงสาร พ่อ อะไม่ได้พัดเลยค่ะ

คนที่สามคือพี่ปั๊บอาย

เวลาพี่เจ็บขาหนูก็บอกว่าให้พี่นั่ง
คนที่สี่คือพี่เอลซ่าค่ะ

เจ้าหญิงแต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าหญิงนะคะ
นี่คือพี่น้องของหนูทั้งหมดสามคนค่ะ

มารุโกะจังเขาเป็นคนแบบซนนิดหน่อยค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กดีค่ะ
เราสามคนพี่น้องก็จะไปทำงานวันพุธพฤหัส

ไปร้องเพลงเปิดหมวกตีละนาดค่ะ

ส่วนน้องมารุโกะก็เต้นค่ะ
แล้วพี่ชายก็ตีละนาดค่ะ

มารุโกะจังเขาเป็นคนที่ใส่น่ารักครับ

เวลาเดินมากๆปุ๊บมันจะปวดทั้งขาเลย

ขาข้างที่เป็นนั้นจะเล็กกว่าข้างที่ไม่เป็นครับ

คนที่ห้าก็คือหนูเองค่ะ

คนที่หกก็คือน้าส้มนะคะ
เขาเป็นคนสติไม่ดีค่ะ
คนที่เจ็บก็คือย่าค่ะ
ย่าเขาแก่มากแล้ว
เขาสายตาไม่ดีค่ะ

อยากให้ย่าเดินไหวอยากให้ย่าตาดีค่ะ
หนูสงสารทุกคนในครอบครัว
และหนูก็สงสารตัวเองด้วยค่ะ
หนูเป็นคนติดอ่างค่ะ
ติดอ่านมันคือติดอ่างจากพ่อค่ะ
พ่อพ่อหนูเด็กอ่างหนักมากเลยค่ะ
หนูก็เลยได้รับมาค่ะ

มีมารุโกะจังครับติดอ่างเหมือนเหมือนผมครับคนเดียว

หนูแก้ไม่ได้สักทีเลยค่ะ
เวลาไปโรงเรียนก็คุยกับเพื่อนแบบติดอ่างเลยค่ะ

แล้วพอหมอไปตรวจก็คือเป็นเส้นเลือดโตปกติครับผม
ห่วงที่สุดก็เป็นพี่ชายเขาอะค่ะพี่ป๊อปอายนั่นแหละ
เพราะว่าเขาเป็นโรค เส้นเลือดโตที่ขาข้างขวามาตั้งแต่เกิด
แล้วเขาจะใช้งานขามากไม่ค่อยได้

หลังจากนั้นวันสองวันนั้นเขาก็แทบจะเดินไม่ได้เลย

แล้วที่สำคัญคือเขาทานยาไม่ได้
เพราะว่าเขาแพ้แพ้ยาที่เป็นพวกยาแก้ปวด

ก็รักษามาตั้งแต่ตั้งแต่นั้น

ตอนนี้ครอบครัวก็กำลังหาเงินรักษาพี่ป๊อปอายค่ะ
สามพี่น้องก็ชวนกันไปเปิดหมวกค่ะ
เพื่อหารายได้ให้กับครอบครัว

อีกส่วนหนึ่งก็รักษาขาพี่ค่ะ
หนูอยากได้เงินมาประมาณสี่หมื่นค่ะ

เพราะว่าพี่มาไปพอเวลาเดินแล้วขาเป๋ค่ะ
ถ้ามีเงินจะได้พาไปหาหมอค่ะ
มาพบกับความน่ารักของหนูน้อยคนนี้ได้เลยนะครับ
น้องมารุโกจังครับเพื่อขาของพี่ชายขอสู้ตายแม้วัยเพียงห้าขวบ

สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ

มารุโกะยืนอย่างนี้ไม่ไหวแน่เลยปวดหลังเดี๋ยวขอแท่นก่อนแล้วกันนะ
จะได้มีเวทียืนแล้วก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ

วันนี้มากับใครบ้างครับน้องมารุโกจัง
มากับแม่มากับพ่อแล้วก็มากับพี่แล้วก็มากับพี่เอลซ่าค่ะ
นะครับก็ขอต้อนรับคุณพ่อพบนะครับคุณแม่ปุ๋ยพี่ป๊อปอายแล้วก็พี่เอลซ่านะครับ

ก็เป็นครอบครัวนะฮะในบ้านบอกมีเจ็ดคนมีใครอีก

แต่ถ้าหนูร้องผิดแล้ว

เดี๋ยว คุณยายกับน้าส้วมแล้วลากไปเรื่องเงินได้ยังไง
คือณตอนนี้ไม่ห่วงคุณยายไม่ห่วงน้าส้มไม่ห่วงใครเลย
เป็นห่วงว่าถ้าร้องเพลงแล้วจะได้เงินไหม
มารุโกะคือประเด็นมันต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำแหละถึงจะได้ตังค์
กลับบ้านไปอะเนอะทีนี้ตัวยังเล็กกระเปี๊ยกเดียวเลยกี่ขวบนะคะเนี่ย

อนุบาลสองนี่ต้องขึ้นบันไดไปกี่ขั้น

ขั้นสองขั้นใครเป็นหัวหน้าห้องคะ
เออหนูค่ะเป็นหัวหน้าห้อง เหรอ ตายแล้ว อ่า

เวลาคุณครูมาก็หัวหน้าห้องก็ต้องบอกว่า ทั้งหมดทำความเคารพ
มารุโกะเอาการบ้านมาที่โต๊ะครูเลย

นี่ป๊าบเป็นหัวหน้าต้องเอาการบ้านมาให้
มารุโกมารุโกปรึกษาหน่อยสิ
ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยขอลอกหน่อยได้เปล่า

ดีมาก
เมื่อครั้งที่แล้วเจอกันเราได้จำลองเหตุการณ์แบบเปิดหมวกนะ

แล้วเวลาหยุดก็วันเสาร์

ไปกันตรงนี้แหละค่ะ

คุณพ่อคุณแม่ก็ไปช่วยดูแล

ที่ไหนครับ ไปเปิดหมวกที่เอเชีย
ไปเปิดหมวกที่ตลาดจริงใจ
แล้วก็ไปเปิดหมวกที่เวทีอื่น

คนที่ให้ส่วนใหญ่เป็นคนประเทศอะไร

ประเทศไทยแล้วก็ประเทศจี

เวลาคนจีนเขาให้ติ๊บเราเวลาคน
เขาให้ตังค์เราเราต้องขอบคุณเขายังไง

ถ้าคนประเทศอังกฤษให้ตังค์เราเราต้องขอบคุณยังไง

ถ้าคนไทยให้ตังค์เราเราต้องขอบคุณยังไง

ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ค่ะ ตลาดนินจา
ตลาดนินจานี่เดือนนึงเขาให้ไปลงแค่ครั้งเดียว

ไปทำบัตรผู้มีความสามารถให้ เรียบร้อย อ๋อ

คือไม่ได้หมายความว่าเราอยู่ดีจะขนกันไปตั้ง

ชวนคุณป่านุ่มไปเลย

ก่อนคุณแม่ในการสมัครมาในรายการของเราเนี่ยยากนะ
รอคิวก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าเราก็ต้องคัดเลือกแล้วก็ต้องรอคิว
ทำไมถึงเลือกเขาเป็นตัวแทนครอบครัว
เขาดูรายการนี้ประจำอะค่ะดูจากทางยูทูปเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ดูในทีวีสักเท่าไหร่ ครับ
พอไปเปิดหมวก เขาชอบเขาเห็นมีแต่เด็กมากันแล้วแม่ได้ตังค์ด้วยนะแม่อะไรอย่างนี้
เราไปกันบ้างไหมไปหาตังค์รักษาขาพี่เขาก็ว่าก็เลยบอกได้เดี๋ยวแม่จะลองส่งส่งประวัติไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอได้จริงเขาก็ดีใจ

กังวลหรือเปล่า ไม่กังวล

เอางี้ดีกว่ามาถามเรื่องเงินกันก่อนดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะได้รู้
มารุโกจังครับมาร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไรครับ

เอาไปรักษาขาพี่ป๊าปายแล้วก็เอาไปให้ย่าค่ะ อ๋อ
แล้วพี่ป๊อปอายเนี่ยขาเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ถ้าเพื่อไปทำการรักษา

อีกนานเลยค่ะ นะสี่หมื่น

บาทนะครับมารุโกจังต้องร้องเพลงให้ถูกหมดสามเพลง
วันนี้นะให้มารุโกะแบบเป็นหัวหน้าทีมเลยอะ
แล้วก็ให้ข้างล่างที่เหลือคุณพ่อคุณแม่พี่ป๊อปอายพี่เอลซ่าเป็นกำลังใจ
แล้ววันนี้มารุโกะจะต้องเป็นฮีโร่ของบ้านต่อสู้เพื่อเอาเงินกลับไปบ้านเพื่อช่วยทุกคนที่อยู่ตรงนั้น

พร้อมหรือยัง สู้ไหม อยากลงไปกอดครอบครัวก่อนไหม
เชิญค่ะ รู้สึกมีความกังวลแล้วนะกดดันแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้เป็นหัวหน้าทีม พลังหน่อย
ผิดก็ไม่เป็นไรมาโชว์เหมือนโชว์ที่เอเชีย
เราต้องรับพลังพิเศษมาจากครอบครัวก่อนนั่นคือพลังแห่งความอบอุ่น

รู้ป่ะ โอเคโอเคครับไป ขอตัวช่วยด้วยนะรู้ป่ะ ไป
เกิดอะไรขึ้นน่ะเกิดอะไรขึ้น
ทำไมอะโหความกลัวมันกัดกินแล้วใช่ไหม

ต้องปล่อยให้มันไปเราเป็นสื่อให้มันผ่านไป
ฟูออกไปนะออกไปจากมารุโกะนะ
ออกไปจากมารุโกะนะเจ้าความกลัว
ให้เหลือไว้แต่ความเข้มแข็งนะนะ
ความเข้มแข็งแล้วก็บอกตัวเองว่ามารุโกะทำได้มารุโกะทำได้มารุโกะทำได้
ทำเพื่อครอบครัวที่มารุโกะรักไหนลองพูดสิ
หนูต้องทำได้ หนูต้องทำได้ ไหนลองพูดสิ
อืมอะแล้วก็สูดหายใจสามครั้ง
ง หนึ่ง สอง สามแล้วก็หันกลับมา
โอเคไหม
อยากให้พี่ขึ้นมายืนเป็นเพื่อนด้วยไหมเอาไหม
คิดว่าปกติน่าจะยืนกันสามคนใช่ไหม
วันนี้ก็เลยรู้สึกโดดเดี่ยวใช่ไหมที่จะต้องขึ้นมาร้องคนเดียวใช่ไหมงั้น
ให้พี่ทั้งสองคนขึ้นมายืนบนนี้ด้วยจะรู้สึกดีขึ้นไหม

ได้มายืนเป็นกำลังใจให้เนาะ
มายืนข้าง

เคแล้วนะโอเคไหมครับ เอลซ่ามีอะไร

สู้นะ เข้าใจไหม

อ่าโอ้โหนี่
บันดาลใจนะอยากได้เงินไปเที่ยวไหมโอเคจบแล้ว

พร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่หนึ่งนะครับ
ค่าหนึ่งหมื่นบาทมาเลยครับ
เดี๋ยวขอ
เอาอื่นเราขอมอบ
ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
เมื่อสักครู่นี้รู้จักไหมคะ?

งั้นขอถามมารุโกจังเลย
ว่าเพลงขอจองในใจเนี่ยร้องได้ไหม
เฮ้ย เอาละครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงแรกนะครับ
เพลงนี้สามารถ ใช้ตัวช่วยได้เลย
และน้องมารุโกจังจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เรามาเริ่มเข้าสู่การแข่งขัน
ก็ต้องขออนุญาตให้พี่เอลซ่ายืนอยู่ข้างด้วย
เพราะว่าน้องเนี่ยชินกับการร้องเพลงกัน
ขาดความมั่นใจนะครับเอาละครับเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง

ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของหมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหน
ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ สามสิบบาทเลยเก็บไว้
ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ได้อยู่ใกล้ชิด ได้มองเธอก็สุขใจ
พออยู่ห่างไกลฉันคอยไกลเธอในฝัน
ฝนตกทางนี้จะหนาวถึงเธอไม่นั้น
ห่วงใยจับใจของฉันเธอเคยจะรู้หรือเปล่า
โอ้
ใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าขอ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต